อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันเรื่องของขโมยขโจร
ช่วงนี้กระแสการปลูกต้นไม้การซื้อต้นไม้เนี่ยมา

บางคนนี่สั่งออนลงออนไลน์มาแทบทุกวี่วันเพื่อจะปลูกต้นไม้

นี่หันไปหาคุณใบตองขนาดนี้คือคุณจะบอกว่า
ถูกต้องดิฉันชอบความเขียวขจี
เอาแต่อย่างนี้การปลูกต้นไม้เนี่ยบางทีเราซื้อต้นไม้หรือว่า
ปลูกต้นไม้ที่มีราคามันก็ล่อตาล่อใจขโมยขโจรนะ

ที่นี่โอ้โหต้องบอกกันเลยเพราะว่ายังไง
ร้องขอจริงให้โจรหยุดเถอะครับ
ตอนนี้เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เร่งจับกลุ่มตัวแล้วนะเพราะมาหลายครั้งมาก
โอ้โห มาหลายครั้งจริงๆมาขโมยอะไรต้นไม้อะครับ

เจ้าของเขาทนไม่ไหวคือสุดจะทนแล้วจริงเลยต้องโพสต์ภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
ที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
แล้วเขาวอนขอเลยใครที่ทราบเบาะแสแจ้งมาทีเถอะ
ต้องการจะจับคนร้ายให้ได้ครับ
ทองบำเรออายุสามสิบห้าปีแหม

นี่ทีนี้ยังไงเรื่องราวเนี่ยนะครับ

ขโมยมาขโมยต้นไม้เนี่ย ห้าครั้งแล้วก่อนหน้านี้
แล้วถ้ารวมครั้งนี้นี่คือครั้งที่หกแล้วนะ

แล้วมาครั้งนี้เลือกเอาต้นบอนสี
คือมันเป็นต้นไม้ที่แหมต้องใช้มีดตัด

ตัดจากพุ่มสวยกลายเป็นต้นไม้แหว่งเลย
เธอบอกว่าเธอเซ็งมากแล้วเธอเสียใจจริง

ใครปลูกเขาก็รักของเขาถูกไหม
เออต้นไม้เขาปลูกมาอย่างดีฟูมฟักมา
ตั้งแต่ตอนมันยังเป็นต้นอ่อนอะไรแบบนี้

ราคาซื้อมาไม่ใช่ถูกนะ
ใช่ครับคือทางเจ้าของก็บอกเหมือนกันนะว่า
บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะขโมยไปทำไม
เอางี้บางทีมาขอดีให้ก็ได้
แต่เล่นมาขโมยแบบนี้แล้วไม่ได้มาครั้งเดียว

รวมไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้หกครั้งเข้าไปแล้วอะครับ
ล่าสุดนะครับผู้เสียหายก็ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
อย่างที่ผมบอกไปแจ้งความเลย
กับทางตำรวจสภแม่ริม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้สืบสวนหาคนร้ายคนที่มาก่อเหตุ

คืออย่างนี้ เราพูดหลายครั้งเรื่องของการขโมยต้นไม้เนาะ

แต่ยุคนี้สมัยนี้ต้นไม้เนี่ยยิ่งเป็นต้นที่แบบสวย

แล้วถึงแม้ว่าราคามันอาจจะไม่แพงแต่มันมีคุณค่าทางใจอย่างนี้
อยู่มาตัดเอาไปคือตัดเหมือนแบบไปเป็นกิ่ง

มันมาทำให้เสียหาย

มันก็เหมือนแบบทำลายจิตใจอะ

จริงไม่ได้เลยนะแอบตัดอย่างนี้โอ้โหแต่จะต้องทำยังไงคือต้นไม้
ให้เราล้อมล็อกกุญแจคล้องโซ่มันไม่ได้

เจ้าของร้านนะใช่ค่ะคือขโมยอะ
ต่อให้มันเป็นต้นไม้เป็นผลไม้อะ
เอาเป็นว่าเห็นใจใจเขาใจเรา
ถ้าอยากได้มาบอกไหมเดี๋ยวแบ่งให้อันนี้

เดี๋ยวแบ่งให้ได้มันมีแบ่งกอแบ่งอะไรกันไปได้เนอะ